เรื่องนี้เมื่อเช้าตกออกตกใจลั่นสตูค่ะ
ค่ะสำหรับแม่แอฟทักษะอ้อนค่ะวันเกิดจริงๆเนี่ยเขาเข้าไปแลว
แอฟเนี่ยเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะคะแต่ว่า

ว่าวันเกิดที่จะถึงนี้มีแพลนไปฉลองที่ไหนหรือเปล่า

ขอบคุณค่ะขอบคุณทีมงานทุกท่านค่ะ
แล้วก็แน่นอนก็อีกสามสาวพิธีกรร่วม
วันเกิดจริงมีกิจกรรมทำอะไรกันไหมคะ?
ก็กะว่าเรียบง่ายอะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีกำลังนัดอยู่
ว่าอยากจะพาปีไป ช่วยกันมอบทุน

เซอร์ไพรส์โอ้เขามีเซอร์ไพรส์ตลอดล่ะค่ะ
ไม่อยากได้อะไรแล้วค่ะพูดจริง
อยากก็ยังวันเกิดเนี่ยถึงบอกว่า
ก็เรียบเงียบง่ายไม่ต้องการอะไรเลย
อยากก็อยู่กันกับ ครอบครัวค่ะ
ตอนเย็นก็คงไปทานข้าวในครอบครัวค่ะ
อยู่กับครอบครัวก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วนะคะ
สวยแบบพี่แอฟไม่น่าจะต้องการอะไรเพิ่มเติมแล้วล่ะ